ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางของการแข่งขันแล้ว
การขันกรีธาเป็นวันแรกผลเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณไกรสอนเกรดสม
รายงานมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
การแข่งขันกรีฑาในสุพรรณบุรีเกมเปิดฉากชิงชัยเหรียญทองเป็นวันแรกนะครับซึ่งไฮไลท์สำคัญอยู่ที่วิ่ง หนึ่งร้อย เมตร
ปรากฏว่าลมกรดสาวจากเมืองยะโมโคราชคว้าแชมป์ในประเภทหญิง ส่วนฝั่งชายจังหวัดใดจะได้แชมป์ไปติดตามกันครับ
กรีฑาวันแรกชิงชัย สิบ เหรียญทอง หนึ่งร้อย เมตรชาย
พิพัฒน์หนูพ่วงลมกรดหนุ่มจากเมืองคอนนครศรีธรรมราชเหรียญเงินครั้งก่อน
เร่งสปีดในช่วง สิบ เมตรสุดท้ายก่อนจะคว้าเหรียญทองเวลา สิบจุดเจ็ดเก้า วินาที
เหรียญเงินวรวุฒิสารบาลจากยโสธรและทองแดงสิริพลพันแพรจากสุราษฎร์ธานี
เมตรหญิงปาริชัดเจริญสุขนักวิ่งจากโคราชเร่งฝีเท้าเต็มที่
ก่อนทะยานเข้าเส้นชัยทำเวลา สิบสองจุดสามหนึ่ง วินาที ล่าเหรียญทองได้สำเร็จ
หลังจากครั้งก่อนที่จันทบุรีได้แค่รองแชมป์
เหรียญเงินเป็นของสุวิมลคงทองจากสุราษฎร์ธานี
และทองแดงวรรณภาปะนามะตังนักวิ่งเจ้าภาพ
ว่ายน้ำชิงเจ็ดเหรียญทองในรายการฟรีสไตล์หนึ่งร้อยเมตรหญิง
เงือกมิ้งเบญจมาพรสังควัฒน์จากกรุงเทพมหานครช่องว่างที่สี่
แต่ขอบสระคนแรกเวลา ห้าสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง วินาที
เหรียญเงินกัญญาพักซ่อสกุลจากภูเก็ต
และทองแดงปราณปิยาวิทยาเศรษฐกุลจากระยอง
กันเชียง สองร้อย เมตรหญิงฝนปลายแย้มสวนแชมป์เก่าจากกรุงเทพมหานคร
แต่ขอบสระด้วยเวลา สอง นาที ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง วินาที
คว้าเหรียญทองพร้อมกับทำลายสถิติกีฬาเยาวชนแห่งชาติของตัวเองที่ทำไว้เมื่อปีก่อน
เหรียญเงินนนทบุรีและทองแดงกรุงเทพมหานคร
สนุกเกอร์ประเภทเดี่ยว สิบห้า แดงใช้ระบบ สี่ ใน เจ็ด เฟรม รอบชิงเป็นรีแมตช์คู่ชิงปีก่อน
โฟเนวาด้าหรือนรงเดชตาขันทองจากอุบลราชธานีล้างตาได้สำเร็จ
หลังออกคิวเอาชนะพุทธรังสิตพุทธการชิมสุขจากปทุมธานีแบบบุดหวิด สี่ต่อสาม เฟรม
คะแนน ห้าสิบเก้าต่อยี่สิบสี่ เจ็ดสิบแปดต่อหนึ่ง หกสิบเอ็ดต่อหกสิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อห้าสิบแปด สองต่อเจ็ดสิบสอง หกต่อยี่สิบหก และในเฟรมตัดสิน หกสิบสามต่อสิบแปด
ชักเขยอร์ประเภททีม สี่ คน ทีมชายน้ำหนักไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม
นครปฐมเสื้อสีกลมซึ่งประกอบไปด้วยชัยวัฒน์แสงทองจักริดเด็ดคล้าย
ภาคภูมิคำกองแก้วและวิรณสุขศาสตร์
ใช้ทีมเวิร์กเอาชนะฉะเชิงเทราได้ทั้งสองรอบคว้าเหรียญทอง
ปิดท้ายที่กีฬาเอ็กซ์ตรีมฟรีสไตล์คลาสสิกสลาลม
เป็นการโชว์ลีลาสเก็ตให้เข้ากับจังหวะเพลง
รุ่นอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีชายมีการพลิกล็อก
เมื่อกัญชนกสว่างศรีจากนนทบุรี
ซึ่งมีดีกรีอันดับสาม World Inline Skate ที่อิตาลีเมื่อปีก่อน

ส่วนเหรียญทองเป็นของการน้ำทัพทิมทองจากสงขลา